อีกหนึ่งเหตุสลดเกิดขึ้นในจังหวัดนครศรีธรรมราช
เด็กสองคนน้องชายในสามขวบพี่ชายในหกขวบ

และทีนี้อาเนี่ยเอาปืนใส่ไว้ในกระเป๋าผ้าแขวนไว้ในห้องนอน
จังหวะที่พี่ชายหกขวบไปเข้าห้องน้ำ
เจ้าเด็กสามขวบเนี่ยนะคะรุ่นตัวน้องเนี่ยเอาปืนเนี่ยที่อยู่ในกระเป๋ามาเล่น
เกิดปืนลั่นยิงใส่ตัวเองอะค่ะเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนเลยนะคะ
เด็กชายกิตินัทอายุสามขวบเสียชีวิตอยู่บนที่นอนแบบนี้แหละค่ะ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดเข้าที่หน้าอกทะลุหลัง
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไปเจอปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดตกอยู่หนึ่งกระบอก
มีเศษตะกั่วมีหัวกระสุนกระจายอยู่ในที่เกิดเหตุรวมทั้งกระเป๋าบรรจุปืนด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้องนอนที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตำรวจเก็บปืนพร้อมสอบสวนนายกิติพงศ์ทองรอดอายุ ยี่สิบเก้า ปี

คือพ่อเนี่ยเล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะพาภรรยาก็คือนางกัญญารัตน์ทองรอดอายุ ยี่สิบเก้า ปีไปโรงพยาบาล
ก็คือให้ลูกชายอยู่กันสองคนหกขวบคนนึงแล้วก็สามขวบคนนึงอยู่กับน้าชายค่ะ
แล้วก็มีปู่มีย่าอยู่ในบ้านด้วยแต่ระหว่างนั้นก็กระจายกันไปทำภารกิจของตัวเอง
จากนั้นก็มีคนโทรศัพท์มาบอกว่าลูกเนี่ยทำปืนลั่นจนเสียชีวิตสอบถามทราบว่าช่วงเกิดเหตุเด็กทั้งสองคนเขาเล่นกันอยู่ในห้อง
เห็นถุงผ้าในแขวนอยู่ในห้องก็เลยหยิบมาดูไปเจอปืนอยู่ข้างในก็เลยเอามาเล่น
ระหว่างนั้นพี่ชายไปห้องน้ำค่ะจู่ๆได้ยินเสียงปืนดังวิ่งมาดู
ปรากฏว่าปืนลั่นใส่น้องเสียชีวิตไปซะแล้วคาดว่าระหว่างที่พี่ชายเข้าห้องน้ำนะคะ
เด็กชายกิตินัทเนี่ยพยายามจะเหนี่ยวไกปืนพร้อมหันปากกระบอกเข้าหาตัวเอง
แล้วก็ใช้แรงทั้งตัวเหนี่ยวไกลปืน ทำให้จังหวะนั้นเนี่ย อืม
ปืนลั่นใส่นะคะประกอบกับเด็กเนี่ยเขาหันกระบอกเข้าหาตัวเองด้วย
ทีนี้ก็เลยกระสุนเข้าหน้าอกพอดีเลยค่ะ หลังเกิดเหตุญาติก็นำร่างของเด็กชายวัยสามขวบ
มาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้านมีญาติมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
มีคนในระแวกหมู่บ้านมาร่วมงานด้วยครอบครัวเด็กชายที่เสียชีวิตบอกว่า
ตอนนี้ญาติไม่ได้ติดใจอะไรตอนแรกแม่คิดว่าน้องคงไม่ได้ลั่นไกใส่ตัวเอง
ทีนี้พอนำศพไปชนะสูตรไปพบเขม่าวดินปืนที่นิ้วโป้งและก็นิ้วชี้ด้านขวา
มีรอยแผลอยู่ที่นิ้วโป้งอีกด้วยคาดว่าน่าจะเป็นรอบแผลที่น้องเนี่ยใช้เหนี่ยวไกปืน
แล้วก็ลั่นใส่ตัวเองนั่นเองนะคะ โอ้โหคือถ้าเกิดว่ามีพวกอาวุธแบบนี้
จริงต้องเก็บให้มิดชิดนะไม่ใช่แค่ใส่ถุงผ้าแล้วก็แขวนเอาไว้